ลาบปากพี่เบิร์ตเลยนะลาบปาก ชาวมหาสารคามด้วยไหน

ข้าวราดแกงหรือแกงราดข้าวคะ

บางคนก็บอกว่าแกงราดข้าวสุดแต่ใจจะขวายคว้านะฮะ
แต่ที่แน่เป็นข้าวราดแกงในยุคโควิดแบบนี้

ตักเนี่ยไม่ใช่ว่าไปแต่วิญญาณกลับนะฮะ
กลับเป็นชิ้นเป็นเนื้อให้เห็นเลยนะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว

ก็พี่ชอบข้าวราดแกงไงเห็นพี่ทาน

ปลาดุกก็มีค่ะผัดปลาดุกนะคะ
ผัดเปรี้ยวหวานไข่พะโล้แกงเขียวหวาน
อันนี้เป็นเมนูส่วนหนึ่งเท่านั้นเสี้ยวหนึ่งเท่านั้น
ที่ให้ลูกค้าเลือกพาก่อนไปร้านครัวนายปอนะคะ
ร้านข้าวแกงยุคโควิดแบบนี้จานละยี่สิบบาทเท่านั้น
อยู่บริเวณใกล้สี่แยกวังยาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อิ่มจากบุรีรำมามหาสารคาม ได้ ค่ะ ต่อตรงนี้ได้ เลย
ที่สำคัญเจ้าของร้านใจดีมากเลยนะคะ
เพราะอะไรร้านข้าวแกงแบบนี้ ยี่สิบ บาทถือว่าถูกแล้วคุณ
จุใจมากกว่านั้นด้วยโปรโมชั่นผักสดก็ฟรีน้ำพริกก็ฟรีนะคะ
เครื่องดื่มของหวานบริการให้กับลูกค้าฟรี
โดยเฉพาะเมนูของหวานมีวันละสองเมนู
กล้วยบวชชีกับฟักแกงบวชฟักทองแกงบวชนะคะ
เครื่องดื่มก็ฟรีด้วยเก๊กหวยน้ำกระเจี๊ยบ
โอ้ โหพี่ คือถ้าจะให้แบบนี้ให้ฟรีเถอะค่ะ เฮ้ย แล้วทำไมฟรีอะ
เพราะอะไรข้าวราดแกงนั้นยี่สิบบาทไอ้แกงบวชเนี่ยฟรี
เหรอเออบวชฟักทองฟรี ถูกต้องน้ำเก๊กฮวยฟรีน้ำกระเจี๊ยบฟรี มาอิ่มเลยร้านนี้
มีดีกว่านี้ที่ไหนอีกอะนะคะคุณพงศกรเกตรัฐต้องประกาศชื่อดังเลยนะคะ
เจ้าของร้านเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้เขาทำธุรกิจป้ายโฆษณาเป็นเสียเหมือนกัน
ท่านนี้ค่ะแต่ระยะหลังเนี่ยเจอโควิดสิบเก้ามันระบาดใช่ไหมคะ
งานก็น้อยลงตัดสินใจไปเปิดร้านข้าวราดแกงราคาประหยัด
เพื่อนำรายได้มาเลี้ยงลูกน้องลูกน้องในบริษัทแกมีมากถึงสิบเอ็ดคนนะคะ
บอกว่ารู้สึกสงสารถ้าเกิดว่าปล่อยสิบเอ็ดคนลอยแพร่ไป
ก็ไม่รู้ว่าชะตาชีวิตเขาจะเป็นยังไงนะคะ
ก็เลยตัดสินใจมาขายข้าวราดแกงราคาประหยัดแบบนี้นะคะ
เพราะส่วนหนึ่งก็ไม่อยากลดเงินเดือนด้วยแล้วก็ไม่อยากให้ออกจากงาน
เพราะฉะนั้นแล้วลูกน้องทุกคนต้องทำงานค่ะ
ไม่ว่าจะปรุงไม่ว่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟทุกคนต้องมีงานทำประจำตำแหน่งนะฮะ
ฟังเสียงเสียพงศกรหน่อยค่ะ
ผมก็พยายามที่จะประคับประคองร้านไว้โดยการที่ว่าขยายกิจการ นะครับ ช่วยเหลือลูกน้อง
แล้วก็อย่างน้อยก็คือได้ช่วยเหลือสังคมด้วย
โดยการ มาเปิด ร้านอาหารร้านข้าวแกงครัวในปอ
ในราคาข้าวแกง ยี่สิบ บาทนะครับ ก็จะมีขนมหวาน นะครับ แถมฟรี

อะไรที่เรียกว่าช่วยเหลือสังคมเพราะอะไร

เปิดโอกาสให้เด็กอายุไม่เกินสิบปี

ผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป

แล้วเราเข้าเกณฑ์อะไรบ้างไหมคุณเบิร์ต หกสิบปีแล้ว

เลยไปต่อไม่เป็นเลยยอม

เดาซิว่ารายได้ต่อวันเนี่ยของคุณพงศกรเนี่ย

ไม่น่าแพ้ไม่น่าเยอะเพราะแกขายถูก

คือพอทำแบบนี้แล้วคนมาเยอะไง

ดีมากนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าหนูชอบกินข้าวผัดปู
อีกท่านบอกว่าถ้าไปบุรีรำจะไปอุดหนุนคุณ